ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนที่รักกันมากในวงการบันเทิงเลยนะ

สาวไอซ์เนี่ยต้องผ่านมรสุมเรื่องราวต่าง

ที่เธอผ่านมาได้เพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะ
เพราะว่ามีเพื่อนซีอย่างน้ำชาชีระนัทอยู่เคียงข้างเสมอ

ชาเนี่ยมาเยือนถึงที่เพื่อมาฝากเพลงใหม่

ล่าสุดเลย เป็นเพลงที่
แต่งมาเพื่อเพื่อนสาวที่ยังไม่มุกออน
ได้ยินแบบนี้

ว่าเออตอนนี้ไอซ์เป็นยังไงบ้างแล้ว
เพราะหลายคนก็เป็นห่วงอยากให้สาว
ไอซ์เนี่ยมีคนมาดูแลอยู่ข้าง
ซึ่งน้ำชาเองก็เคลียร์ชัด
นเพื่อนซีเลยนะคะประกาศว่าตอน
นี้เพื่อนโสดโปรดจีบค่ะ

ดูแลทั้งกายและใจค่ะ

เขาดีขึ้นมากแล้วนะคะ

งขึ้นมากเก่ง

คนอื่น รับ
ปัญหาคนอื่นเข้ามาเยอะเกินจน

เลยแต่ที่เหลือฉันว่าเขาแฮนโดได้

ไอซ์ปรีชยานะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเย็นนี้
สาวไอซ์จะออกงานแล้วเดี๋ยวเราจะเอา
ข่าวอัปเดตมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะ
ไม่ใช่อะไรเมื่อกี้พูดถึงเพลง

มันหมายถึงอะไรบางทีก็คือแบบว่า